คุณผู้ชมคะพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันค่ะ
หนุ่มชาวจังหวัดบุรีรำเขาเป็นเจ้าของรถบรรทุกข้าวเปลือก
เหนื่อยล้าอ่อนเพลียจากการไปเฝ้าไข้พ่อตา ก็เลยไปเผลอหลับอยู่หลังรถบรรทุกอะค่ะ ครับ
สุดท้ายเนี่ยโดนรถบรรทุกไหลมาทับร่างจนเสียชีวิตเลยนะคะ
ญาติยังไม่ปักใจเชื่อว่าจะเป็นเหตุการณ์รถไหลจริงหรือเปล่า
หรือว่าอาจจะมีคนขึ้นไปขับแล้วถอยทับจนทำให้เสียชีวิตหรือไม่

แต่ว่าเหตุสลดใจนี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอห้วยราชที่จังหวัดบุรีรัมย์

ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่บริเวณนี้แหละค่ะ
ทุ่งนาบ้านประดู่ตำบลเมืองโพ
ก็ไปพบกับนางเพมชัยแสงอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นป้าของนายประทินณรารำอายุสามสิบเก้าปีผู้เสียชีวิต
คุณป้าเนี่ยเล่าว่าช่วงเวลาประมาณสิบโมงเช้ามีญาติเนี่ยมาบอกว่านายประทินหลานชาย

ถูกรถบรรทุกข้าวทับจนเสียชีวิตก็เลยรีบออกไปดู
ตอนไปดูเนี่ยเห็นหลานนอนแน่นิ่งไปแล้ว

เสียชีวิตในที่เกิดเหตุไปแล้วนะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเห็นนายประทินมาคุมรถเกี่ยวข้าวรับจ้าง
โดยก่อนเกิดเหตุนายประทินเพิ่งกลับจากไปนอนเฝ้าพ่อตา
ซึ่งป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำ
ซึ่งด้วยความอ่อนเพลียก็เลยนำเสือมาปูนอนพักผ่อน

ต่อมาไม่นานรถหกล้อบรรทุกข้าวเปลือกหนักราวสี่ตัน
ไหลมาทับร่าง

คือไหลมาทับร่างนายประทินจนเสียชีวิตเลยอะค่ะ
เพื่อนบ้านก็เข้าไปช่วยเหลือแต่ไม่ทันการ

ว่ารถบรรทุกข้าวเนี่ยไหลมาทับร่างผู้ตายได้ยังไง
เมืองต้นคาดว่าอาจจะเกิดจากเด็กไปเล่นเกียร์รถหรือเปล่า
ไปปลดรถไปปลดเกลียร์รถว่างหรือเปล่า
ก็เลยทำให้รถเนี่ยไหลลงมาทับร่างได้
หรืออาจจะเป็นเพราะว่ารถใส่เกียร์ว่างเอาไว้
แล้วได้รับแรงสั่นสะเทือนจากรถเกี่ยวข้าวก็เลยทำให้ไหลลงมาทับร่าง

ตำรวจเขาจะไปสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งนะคะ